คดีอุกอาจที่สุราษฎร์ธานีนะคะที่มีการไปยิงพ่อตาภรรยาแล้วก็เพื่อนบ้าน อีกสามคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
ล่าสุดดาบตำรวจอรรถพรผู้ต้องหาติดต่อกับญาติแล้วนะคะให้พาเข้ามอบตัวค่ะ นี่แหละค่ะ
ล่าสุดข่าวนี้เมื่อตอน สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานบอกว่าดาบตำรวจอรรถพรวิเชียร
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ติดต่อผ่านทางพระพี่ชายบอกว่าจะขอมอบตัวนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์กลัวจะไม่ได้รับความสะดวกเรื่องการขอประกันตัว
จึงขอเลื่อนการมอบตัวไปเป็นช่วงหลังสงกรานต์ค่ะแต่ว่าติดต่อไปทางพระพี่ชายแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะชุดปฏิบัติการพิเศษกว่าสองร้อยนายก็มีการกระจายกำลังการตรวจค้นรอยต่อ
อำเภอคีรีรัฐนิคมกับอำเภอบ้านตาขุนเป้าหมายสามจุดนะคะ
มีการเข้าจู่โจมจุดแรกพบร่องรอยที่เชื่อว่า เคยเข้ามาซ่อนตัวนะคะ
ดาบอัธพรแต่ว่าอาจจะไหวตัวทันแล้วหนีไป
ก็เดินเท้าหาเบาะแสในป่าสวนปามสวนยางพารา
ตำรวจบอกว่าหลังจากพบเบาะแสนะคะว่ายังหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่
ก็กำชับให้ชุดติดตามเฝ้าระวังนะคะ
เพราะว่า ดาบอัธพรเนี่ยมีอาวุธครบมือด้วยนะคะ
แล้วก็เร่งประสานให้ญาติพาเข้ามอบตัวค่ะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งตำรวจคุมตัวนายมานพว่างงานหนึ่งในผู้ต้องหา
ไปขออำนาจศาลจังหวัดสุราธานีฝากขังค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
นายมานพยังยืนยันนะคะว่าไม่รู้ว่าดาบอัธพรนั้นจะชวนไปก่อเหตุ
คิดว่าชวนไปทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ คิดว่าเขาพาไปเรื่องยาเสพติดเหรอ หมายถึงว่าไปดูหน้างานเหรอคะ แล้วก่อนหน้านี้พี่รู้จักดับอันมาก่อนไหมอะ รู้จักมาก่อนไหม ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะตำรวจเนี่ยได้เชิญนางวัชรีค่ะ
วัชรีนี่เป็นอดีตภรรยาคนที่สองนะคะ
ของดาบอัธพรมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เรื่องทรัพย์สินซึ่งเชื่อว่าตำรวจเชื่อว่าตรงนี้นะคะ
อาจจะเป็นสาเหตุจูงใจในการก่อเหตุค่ะ
นางวัชรีเนี่ยเล่าถึงปัญหาระหว่างดาบอัธพรกับผู้ใหญ่รงค์
บอกว่าผู้ใหญ่เข้ามาตีสนิทสามีของเธอตั้งแต่ตอนที่อยู่กินด้วยกัน
เพราะว่าอยากให้สามีของเธอไปเป็นลูกเขย
แล้วก็จะได้คุ้มครองนางสาวพนิดาด้วย
ทั้งที่นางสาวพนิดาเองก็แต่งงานแล้วนะคะ
นางนินทิพย์ภรรยาผู้ใหญ่ลงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ใหญ่รงค์เป็นคนจัดแจงทั้งหมดค่ะ
ในการที่ให้ดาบอัตภพรมาอยู่กับนางสาวพนิดาที่บ้านนะคะ
หลังจากนั้นดาบอัธพรก็กลับมาขายที่ดินมรดก
ได้เงินสามล้านเอาไปลงทุนกับผู้ใหญ่รงค์
ไปทำสวนปามไปกู้สหกรณ์ตำรวจอีกสองล้านไปสมทบด้วย
แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะสวนปามกลับมาขายที่อีกหนึ่งแปลง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ระหองระแหงกันมาตลอด
ผู้ใหญ่รงค์กล่าวหาดาบอัตภพรว่าจะไปฮุบสมบัติก็ไล่ออกจากบ้าน
แจ้งความว่าร่วมกับคนอื่นมาเอาที่ดิน
ดาบอัธพรเครียดมากเขาบอกว่าไม่เหลืออะไร
รับรองว่าไม่มีเรื่องยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ขอให้ดาบอัตภพรเข้ามอบตัวนะคะนางวัชรีค่ะ
อันนี้คือข้อมูลฝั่งนางวัชรี นะคะภรรยาคนที่สองนะคะของดาบอรรถพรครับ
ทีนี้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนสนิทของผู้ใหญ่รงค์และดาบอัตภพร
ก็บอกว่าดาบอัธพรมาคลุกคลีกับผู้ใหญ่
เหมือนเป็นคนติดตามค่ะเมื่อราวหนึ่งปี
แล้วก็แอบคบกับลูกสาวของผู้ใหญ่
จากนั้นผู้ใหญ่รงค์เนี่ยอยากให้ลูกสาวหย่าค่ะ
เพราะไปรู้มาว่าดาบอัตภพรไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยค่ะ